ฝูงศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกอย่างบุรีรัมย์นะคะ
ก็ได้ดาวยิงคนใหม่แต่ว่าเป็นนักเตะหน้าเก่าเข้ามาเสริมทีมค่ะ
ฮาเวียปาตินโยตกลงเซ็นสัญญามาร่วมทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นครั้งที่สองนะคะ
ก่อนหน้านี้เคยอยู่กับทีมบุรีรำเมื่อปี
แล้วก็เคยพาทีมสร้างบริษัทเป็นทีมแรกของไทยค่ะที่สามารถคว้าสี่แชมป์ได้ในฤดูกาลเดียว
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเหอหนานเจียนอี้นะคะในศึกชัยนี้ซุปเปอร์ลีก
โดยดาวยิงชาวฟิลิปปินส์เชื้อสายสเปนก็จะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบ ที่เคยใส่นะคะ
แล้วก็จะลงเล่นได้ในเล็กที่สองในโคต้าอาเซียน
แทนที่ห่วงวูแซมซันค่ะกองหน้าชาวเวียดนามเชื้อสายไนจีเรียที่ถูกยกเลิกสัญญาค่ะ
หลังจากเข้ามาทำหน้าที่แทนสก๊อกทูเปอร์กุญสือชาวอังกฤษที่ถูกยกเลิกสัญญา
จากการทำทีมออกสตาร์ทย่ำแย่ในไทยลีกซีซั่นนี้
ซึ่งโค้ชอ้นก็เข้ามารับงานชั่วคราวตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
สถิติที่ผ่านมาก็คุมทีมโปลิสเทโรไปแล้วสี่นัดด้วยกันนะคะ
ชนะสามแพ้หนึ่งเก็บได้เก้าคะแนนค่ะก็ขยับหนีห่างโซนตกชั้นได้สำเร็จ
ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม จาก สิบแปด ทีมนะคะ มีอยู่ สิบสาม คะแนนค่ะ
แต่ว่าไปในตำแหน่งประธานเทคนิคซึ่งก็จะทำงานร่วมกับซูกาโอะคัมบะค่ะ
แทนมิซูปาเตไลเน่นะคะผู้ฝึกสอนชาวฟินแลนด์ที่ถูกยกเลิกสัญญา
ซึ่งคูเปอร์ค่ะก็จะเดินทางกลับมาถึงไทยนะคะวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
พร้อมกับพาทีมจบอันดับที่สิบในการประเดิมไทยลีกเมื่อปีที่แล้วด้วยค่ะ